มาดูที่เรื่องของการซื้อกรมฐานประกันชีวิตกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
การซื้อสัญญาเพิ่มเติมร่วมกับการซื้อขายกรมฐานประกันชีวิตหลักนั้น
จะเป็นการช่วยขยายความคุ้มครองให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับ
ลดความเสี่ยงจากการที่ต้องเสียค่าใช้จ่ายจำนวนมากในการรักษาพยาบาล
ทั้งจากเรื่องของอุบัติเหตุและโรคภัยต่างติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
สัญญาเพิ่มเติมเป็นสัญญาที่ผู้เอาประกันสามารถเลือกซื้อเพื่อขยายความคุ้มครอง
นอกเหนือจากกรมธรรม์หลักหรือความคุ้มครองหลักที่มี
ตัวอย่างเช่น สัญญาเพิ่มเติมเกี่ยวกับอุบัติเหตุ ทุพพลภาพ สุขภาพ และโรคร้ายแรง
สัญญาเพิ่มเติมนะเป็นการซื้อความคุ้มครองเพิ่มเติมจากกรมธรรม์หลักหรือสัญญาหลักที่มี
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีนะคะความคุ้มครองที่ครบถ้วนนะคะหรือว่าครบด้านในเรื่องของสิ่งที่เรากังวล
อย่างเช่นนะคะในเรื่องของอาชีพที่อาจจะมีความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา
สัญญาเพิ่มเติมที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุจึงช่วยลดความกังวลของเราได้
โดยเฉพาะบางอาชีพที่มีความเสี่ยงในการทำงานสูง
เช่นพนักงานขับรถ วิศวกร หรือตำรวจ
ก็สามารถเลือกซื้อสัญญาเพิ่มเติมที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุ
เพื่อขยายความคุ้มครองในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุขึ้น
สัญญาเพิ่มเติมเกี่ยวกับสุขภาพ ครอบคลุมค่ารักษาพยาบาล
เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ทุกคนสามารถเลือกซื้อได้
โดยเฉพาะคนที่มีความกังวลเกี่ยวกับสุขภาพ
ปัจจัยเสี่ยงที่มีมากขึ้นด้วยสภาวะแวดล้อมในปัจจุบัน

เป็นการป้องกันความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต

ก็อย่างเช่น ถ้าเป็นในเรื่องสัญญาเพิ่มเติมอุบัติเหตุนะคะ
ความกังวลเกี่ยวกับอาชีพของเราที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
ก็ขึ้นอยู่กับประเภทของอาชีพด้วยเช่นเดียวกัน

ก็จะคุ้มครองในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลนะคะที่เกิดขึ้น
และถ้าเป็นในเรื่องของค่าชดเชยรายวันนะคะ
กรณีที่คุณลูกค้าเป็นผู้ป่วยในนะคะ
ก็จะมีการจ่ายในเรื่องของค่าชดเชยรายวันให้
ปัจจุบันคนไทยป่วยด้วยโรคร้ายแรงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ขณะที่ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลเพิ่มสูงขึ้นทุกปี
เตรียมความพร้อมรับมือกับความเสี่ยงแต่เนิ่น

เราสามารถเลือกซื้อสัญญาเพิ่มเติมเกี่ยวกับโรคร้ายแรงได้
คุ้มครองโรคร้ายแรง หก กลุ่ม

ซึ่งจะช่วยให้ผู้ซื้อประกันได้รับความคุ้มครองเพิ่มขึ้น
ปัจจุบันนะคะคนเราก็มีความกังวลในเรื่องของโรค

ก็เป็นอีกหนึ่งทางช่วยที่จะทำให้
นะคะเรามีความคุ้มครองเพิ่มเติมนะคะ

ที่คุ้มครองถึง หก กลุ่มโรคร้ายแรง

มีความคุ้มครองสูงสุด หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ในกรณีที่มีการเบิกเคลมในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไปแล้วนะคะ
ก็ยังคงได้รับความคุ้มครองต่อเนื่องอีกใน ห้า กลุ่มที่เหลือค่ะ
ส่วนสัญญาเพิ่มเติมเกี่ยวกับทุกผลภาพ
กรุงเทพประกันชีวิตมีสัญญาเพิ่มเติมที่ชื่อว่า
ซึ่งจะให้ความคุ้มครองกรณีตกเป็นคนทุกพลภาพถาวรสิ้นเชิง
ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาระยะยาว
และเป็นเงินทดแทนรายได้ที่ศูนย์หายไปของครอบครัว
จากการที่เราไม่สามารถประกอบอาชีพได้ดังเดิม
และสัญญาเพิ่มเติมอีกตัวหนึ่งที่จะแนะนำนะคะ
ที่จะให้ความคุ้มครองนะกรณีที่ลูกค้าตกเป็นบุคคล
ทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงนะคะ
และสามารถเลือกความคุ้มครองได้สูงสุดถึง สามสิบ ล้านบาทค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นสัญญาเพิ่มเติมต่างๆเหล่านี้นะคะ

เพื่อที่จะได้มีความคุ้มครองที่ได้ครบทุกด้านนะคะ
สามารถปรึกษาได้ที่นะคะตัวแทน
หรือที่ปรึกษาการเงินของบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตค่ะ
ติดต่อ ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด เจ็ด แปด แปด แปด แปด ค่ะ

สามารถเลือกให้เหมาะกับความต้องการของแต่ละบุคคล
โดยดูที่สัญญาความคุ้มครองหลักก่อน
แล้วจึงพิจารณาซื้อสัญญาเพิ่มเติม
ในส่วนที่ต้องการความคุ้มครองเพิ่ม
เพื่อปกป้องความเสี่ยงได้ครบรอบด้าน